เพราะว่ารักษาตัวมานานกว่าสามเดือนแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าพี่เมฆดูสดชื่นสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าอุ๊ยอาการดีขึ้นมาก
หายดีเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็รอแค่หน้าที่เคยบวมจากสเตียรอยด์เนี่ยยุบลงก็วางแผนว่า
ไปถ่ายละครแล้วแต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็ยังกังวลแล้วก็แอบเป็นห่วงบอกว่าเอ๊ะถ้าไปถ่ายละครในป่าเนี่ยมันอาจจะทำให้อาการต่างๆเนี่ยกำเริบขึ้นมาได้อีกครั้งค่ะ
ตอนนี้พอผมผ่านไปสองเดือนแล้วผมรู้สึกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ผมคิดว่าผมไม่น่าจะเกินอีกสองเดือนผมน่าจะหาย
ตอนนี้ยาเหลือสามเม็ดจากสิบสองเม็ดตอนนี้เหลือสามเม็ด

ตอนนี้วันที่สามสิบตะกุดโทนไปแน่นอน
อันนี้ยืนยันแล้วฮะยืนยันแน่นอนเขาที่ไม่เอา
เพราะว่าหน้าผมมันบวมมันบวมมากบวมจน
เขาคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะรอด
วันหนึ่งกี่โลแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ดครับสิบโล

คือการวิ่งมันทำให้ เซอร์ลอยเนี่ยมันช่วยให้ยุบลงได้
นอนดึกถ้าคุณไม่พักผ่อนไม่ออกกำลัง

คือมันเป็นโรคที่คุณไม่สามารถบอกได้
ในโลกนี้มันไม่มีสามารถที่แน่นอนว่ามาหรือไม่มา ทั้งหมดทั้งมวลที่เราฟังมาไม่ว่าจะเป็นพี่แซมนะรวมไปถึงพี่เมฆนะการดูแลตัวเอง